ชาวบ้านที่ชนบุรีเนี่ยเขาไปแจ้งให้ตำรวจมาจับผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นชายเร่ร่อนนะคะก็จะมานอนอยู่แถวร้านสะดวกซื้อ
แต่ที่ต้องไปแจ้งให้จับเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เขาเหมือนมีอาการทางประสาทแล้วก็ชอบสำเร็จความใคร่โชว์สาวอะค่ะ
โดยตำรวจสายตรวจสพแสนศุกร์ที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีชายสติไม่ดีแล้วก็ชอบสำเร็จความไคร้โชว์สาว
เดินผ่านบริเวณร้านสะดวกซื้อจุดตรงนี้นะ
อยู่ใกล้กับศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อ
ตำบลอ่างศิลาที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วดูสิเจ้าหน้าที่เขาก็ไปเลยนะพอชาวบ้านแจ้งมา
ไปเจอผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อว่านายสิทธิชัย
อุตุวถีอายุ สี่สิบสอง ปี นอนอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อ
และอาการก็เหมือนกับเป็นคนสติไม่ค่อยจะดีอะค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ถามถึงพฤติกรรมนะ ทำแบบนี้จริงหรือเปล่า
นายสิทธิชัยปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมรับข้อหาที่ตำรวจแจ้งให้ทราบด้วยนะ
เพราะว่าตำรวจเขาแจ้งข้อหาคือกระทำการอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจก็สอบถามประชาชน
เพราะชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจมาไงชาวบ้านก็ยืนยันนะว่า
นี่นายสิทธิชัยชอบมาสำเร็จความไคร่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้ตำรวจเลยนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพแสนศุกร์
รวมถึงมีการประสานญาติให้มารับตัวนายสิทธิชัยไปนะคะ
แล้วก็จากการสอบถามแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดที่เขาอยู่ใกล้ๆกับร้านสะดวกซื้อเนี่ย
แม่ค้าเขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณบอกว่านายสิทธิชัยเนี่ย
จะมานอนอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อสัก สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
แรกเนี่ยนะชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาก็สงสาร
เพราะว่านายสิทธิชัยก็มาขอตังค์ไงขอเงินกินข้าวหน่อย
ชาวบ้านเห็นสงสารก็ให้บ้างสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง
แต่นายสิทธิชัยแทนที่จะเอาเงินไปกินข้าว
ดันเอาเงินไปซื้อเหล้า เอามาดื่มแล้วก็เมาอะค่ะ
เมาแล้วก็เนี่ยทำอะไรโชว์ผู้หญิงกันไป
ใช่ แล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชมเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ
คือใครก็รู้ว่าคนก็ผ่านไปผ่านมาเยอะ

ใช่ มีเด็กมาวิ่งเล่นกันแถวนี้
มีผู้หญิงที่ทำงานก็มาซื้อสินค้า
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่
ให้เอานายสิทธิชัยไม่ให้อยู่ตรงนี้ได้ไหม
เพราะว่ากลัวว่าลูกหลานจะไม่ปลอดภัย
เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ให้นำตัวนายสิทธิชัย
ออกไปจากบริเวณร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นี้นะคะ อืม